ไปรษณีย์ไทยอีกแล้วค่ะคราว นี้ ใช่มีเรื่องดราม่าเยอะมาก อีกแล้วเห รอ
พันทิพย์เกี่ยวกับไปรษณีย์ไทยนะคะ เคสนี้เขาบอกว่าส่งของไปให้น้อง
เป็นหนังสือหายากปุ๊บน้องได้รับของอ้าวหนังสือมีรู
เจ้าหน้าที่ตั้งใจที่จะเอาอะไรแทงเข้าไปเพื่อตรวจสอบเช็คแรนดอมหรือเปล่า
โวยวายกันหนักเลยค่ะเรื่องนี้ สมาชิกพันทิปนะคะใช้ชื่อว่า
รายหนึ่งบอกว่าส่งหนังสือนิยายหายากไปทางปรายศนีย์
แต่ถึงปลายทางปุ๊บพบว่าหนังสือเนี่ยได้รับความเสียหาย
เป็นรูทะลุถึงแปดหน้า ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะรูที่เกิดขึ้นเนี่ย
เกิดจากการที่เจ้าหน้าที่นำของแหลมเนี่ยแทงเข้าไปในกล่อง
เพื่อสุ่มตรวจพัสดุภายในหรือเปล่าถ้าใช่จะถือว่า
เจ้าหน้าที่จงใจสร้างความเสียหายนะคะ ล่าสุดเมื่อวานนี้
หลังจากเกิดเป็นกระทู้มาม่านี่สื่อสารองค์กรของบริษัทไปรษณีย์ไทย
จำกัดก็ไม่รอช้านะคะ รีบออกมาส่งหนังสือชี้แจงถึงกรณีที่เกิดขึ้น
บอกว่าความเสียหายนี้เนี่ยเกิดจากการกดทับของอุปกรณ์ หรือว่าเครื่องมือระหว่างการคัดแยกพัสดุค่ะ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ไม่ได้มีเจตนาที่จะเจาะหรือว่าแทงกล่องพัสดุแต่อย่างใด
ยังไงก็ตามทางปรายศนีย์ไทยก็ต้องขออภัยในความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะคะ
รวมทั้งเจ้าหน้าที่ได้แก้ไขปัญหาเรียบร้อย ด้วยการนำอุปกรณ์รูปแบบใหม่มาใช้คัดแยกสิ่งของฝากส่ง
อย่างเช่นกระบะบรรจุไปรษณีย์ภัณฑ์ขนาดใหญ่พร้อมฝาปิดกระบะพลาสติกหรือลังพลาสติกขนาดใหญ่
ซึ่งก็สามารถป้องกันการเคลื่อนย้ายแล้วก็กดทับสิ่งของในขณะขนส่งได้ดียิ่งขึ้นด้วย
จริงปรายศนีย์ไทยเนี่ยถ้าเราส่งของแล้วเกิดความเสียหายเราสามารถไปเคลมได้นะ
ว่าของได้รับความเสียหายเขาก็จะส่งของใหม่แล้วก็มีการชดใช้ค่าเสียหายคืนด้วย
แต่บางคนบอกว่าของฉันเป็นของหายาก กว่าจะหามาได้ โอ้โฮ จะหามาคืนเราได้หรือเปล่า อะไรแบบนี้ เนาะ อืม ใช่ อืม
ใช่ค่ะแต่ว่าเขาขอโทษแล้วก็ได้รับการแก้ไขปรับปรุง ก็จบเรื่องราวมาม่ากัน ไป นะ อืม อืม